คือเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะภาพภาพนี้คือแต้วเขาลงเอาไว้เอง
มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์ถามแต้วว่า
วันนี้เนี่ยคุณเนี่ยไปคลินิกแห่งหนึ่งแน่เลยเพราะว่าเราเนี่ยนั่งรอจ่ายเงินต่อจากคุณ
เราจำชุดคุณได้เราเสียใจมากจริงที่เป็นคุณ
ทั้งทั้งที่คุณบอกแล้วว่าจะกักตัวเราถามคุณคุณก็กลับลบคอมเมนต์นะคะ
ยิ่งยืนยันว่าคุณไปที่แห่งนั้นมาจริงเพราะว่าคุณไม่ปฏิเสธ
เราติดตามคุณมานานเราผิดหวังมากจริงๆค่ะ เออ ค่ะ
คุณผู้ชมดูก็คือชุดที่แต้วใส่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วแต้วมาตอบบอกว่าใช่เป็นเธอจริงแล้วเธอนี่แหละที่ไปคลินิกค่ะ
วันนี้ที่เธอไปคลินิกเนี่ยเพราะว่าพาคุณแม่ไปทำกายภาพค่ะ
แล้วคือไม่ใช่แค่คอมเมนต์นี้คอมเมนต์เดียวนะคะมีอีกหลายคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าด้วย
บางคนบอกว่าถามจริงไม่ห่วงแม่บ้างเหรอ
รู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนติดโควิดบ่อยมาก
แล้วแต้วก็มาตอบด้วยนะคะบอกว่าเป็นห่วงสิคะ
ไม่มีใครอยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไม่มีใครอยากติดนะฮะ
เท่าที่เข้าใจยังไงก็รักษาสุขภาพด้วย
อันนี้คือข้อความของแต้วก็แท็กตอบกลับไปหาชาวเน็ตที่ตั้งคำถาม
แต่อันที่เขาบอกว่ามีการลบข้อความหรือเปล่า
แต้วไม่ได้ลบข้อความนั้นนะคะ คุณผู้ชม ใช่ ค่ะ แล้วแต้วก็ย้ำด้วยนะคะ กับคนที่เข้ามาต่อว่าที่เรื่องของเธอไม่ยอมกักตัวจนมีดราม่าเป็นครั้งที่สองแบบนี้คุณผู้ชม อาจจะแบบข้ามตาไปหรือเปล่า เนาะ ค่ะ
ความจริงแต้วไม่ต้องกักตัวแต่แรกค่ะเพราะแต้วเสี่ยงต่ำเพียงแค่เลี่ยงพบผู้คนทั่วไป
ซึ่งแต้วเองควรจะใช้คำอื่นแทนคำว่ากักตัวแต่แรก
อันนี้เธอก็บอกตัวเองนะว่าเป็นความผิดพลาดของเธอที่เธอใช้คำว่าต้องกักตัว
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงยังไงก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดเช่นกัน
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะตามนี้เลยแต้วได้โพสต์เอาไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
และเพื่อไม่ให้ดราม่ากักตัวทิพย์มันบานปลายไปกันใหญ่ค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะใครที่เถียงกันตกลงต้องกักไม่กักยังไงนะฮะ
แต้วออกมาโพสต์ชี้แจงเลยร่ายยาวมาเลยค่ะ
มีทั้งไทม์ไลน์นับจากวันที่ไปเจอแพนเค้ก ยี่สิบสอง มิถุนายน
จนถึงวันที่สามกรกฎาคมค่ะ
ผลตรวจหาเชื้อในครั้งที่สองของแต้วยืนยันว่าไม่พบเชื้อ
คือจนถึงเมื่อวานที่เป็นประเด็นดราม่ากันนี้นะคะ

หลังจากที่แต้วไปเจอกับคุณแพนเค้กเข้ามานะฮะ
อกจากนี้ค่ะแต้วก็ได้โพสต์เอกสารอ้างอิงด้วย
ในเมื่อคอมเมนต์กันแล้วไม่เข้าใจกันก็เอาเอกสารมาเลยนะฮะ
เป็นประกาศจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
คุณผู้ชมมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับ
ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลการจัดระดับความเสี่ยง
สำหรับบุคลากรในโรงพยาบาลศิริราช
แต่ว่าประชาชนทั่วไปนี่ก็สามารถเอาไปดูได้นะครับ
เพื่อยืนยันว่าตัวเธอนี่นะคะ
จัดอยู่ในผู้ที่มีความเสี่ยงตาม
อืมมีภูมิต้านทานจากการฉีดวัคซีนแล้ว

ซึ่งตัวแต้วเองก็บอกด้วยว่าจากความเข้าใจส่วนตัวของเธอเนี่ย
ความผิดของเธอจากเหตุการณ์ดราม่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย
เธอพูดว่าเธอผิดเองแหละที่เธอใช้คำว่ากักตัว

ก็ทำให้คนเข้าใจเธอผิดในการปฏิบัติตัวในช่วงนี้
คือเธอก็บอกว่าจริงเธอไม่ต้องกักตัวแหละ
แต่คือก็เลี่ยงในการพบปะผู้คนไปเจอคนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
เราก็สอบถามไปทางผู้จัดการของแต้วนะคะ
ก็บอกอย่างที่เชอรี่บอกนั่นแหละค่ะว่า
ก็คือไม่ต้องกักตัวแล้วแต่ว่าก็หลีกเลี่ยงการไปเจอคนเยอะนั่นเองนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอก็จะออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมจากดราม่ากักตัวทิพย์นะคะอย่างที่นำเสนอไป
แต้วก็ออกมาเชียร์ชัดเจนไปแล้วค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนะคะรอเคลียร์อยู่ค่ะก็เรื่องของพี่นวัดนั่นเองค่ะ
พี่นวัดอิสระไกรศีลนั่นเองนะคะ
อย่างที่ทราบตอนนี้พี่นวัดเนี่ยกำลังรักษาตัวจากการป่วยโควิดอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ด้านมีดราม่าแล้วดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ผัวพันกับคนในวงการบันเทิงนี่แหละคุณผู้ชม
ที่บอกว่าดราม่านะคะเพราะว่าจู่ค่ะทั้งพี่ตุ๊กกี้นะคะ
พี่ตุ๊กกี้สุดารัฐคุณแท็กพระรันยู

ตัวเองเฝ้าระวังมาตลอดแต่ต้องมาเดือดร้อน
เพราะคนที่ขาดความรับผิดชอบ

พิธีกรดังรายการนึงเนี่ยคุณผู้ชม
รู้ว่าตัวเองเสี่ยงเนี่ยกลับไม่ยอมยกเลิกงาน
ทำให้คนอื่นต้องมาเป็นกลุ่มเสี่ยงไปด้วย

คุณผู้ชมที่บอกว่าตัวเองติดโควิด

พี่นวัดเองนะคะก็รู้ตัวว่าตัวเองโดนหางเลขจากดราม่านี้ไปด้วยค่ะ

โพสต์แบบนี้คุณผู้ชมนี่โพสต์ล่าสุดเมื่อคืนเลยนะ
แกบอกว่านะคะคือถึงรุ่นน้องดาราทั้งสามคนนะคะ

ทุกสำนัก ดังนั้นขอให้ทั้งสามคนออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่โพสต์ไปเนี่ย
หมายถึงพี่นวัดหรือเปล่าไม่เช่นนั้นนะคะ
พี่ก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายปกป้องตนเอง
จะพูดอะไรต้องมีหลักฐานพี่ไม่ชอบคนนิสัยหน้าไหว้หลัง
โอ้โหค่อนข้างแรงเหมือนกันนะตอนนี้นะคะตัวพี่นวัดเดือดร้อน
มันทรมานคนกำลังไม่สบายถ้าพี่หายช้าขึ้น
ก็เพราะว่าความเครียดที่ส่งผลมาจากพวกคุณทั้งสามคนนะคะ
ซึ่งก็เป็นข้อความที่โอ้โหหลายคนก็พูดถึงกันเยอะมากนะคะ
พูดนิดนึงในเรื่องโซเชียลเมื่อสักครู่เนี่ย
มีการแชร์กันเยอะบอกว่าตอนนี้อาการของบอสนวัฒน์พี่นวัดเนี่ย
อาการหนักจริงไม่จริงพี่แจ๊คเห็นพี่แจ๊คคุยโทรศัพท์
ล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่นะคะได้คุยโทรศัพท์กับพี่นวัดเลยนะคะ
นวัดบอกว่าคือตอนนี้อาการยังทรงอยู่คือดีขึ้น
จากวันแรกที่อาการหนักมากคือโทรคุยกับพี่นวัดไม่ได้เลยนะคะ
เสียงแกแหบแล้วก็แกทายานต้านนะคะยาที่คุณหมอให้

เกือบร้อยเม็ดแล้วคุณผู้ชมคือกินยามาตลอด
แล้วก็คือบางทีก็ต้องให้ยาทางเส้นเลือดเส้นเลือดดำด้วย

ส่วนพี่ก็ถามนะคะว่าไอ้พี่ที่พี่พูดถึงนะคะ
ดาราทั้งสามท่านมีโทรมาเคลียร์หรือยัง

คือตอนนี้รักษาสุขภาพก่อนแล้วกันพี่นวัด
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือยืนยันจากปากพี่นวัดนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปให้ฟังคลิปกันในวันอื่นแล้วกัน

นี่แหละค่ะเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีเนาะ